ก็มีคนแสดง สวยมากแม่สีน้ำสดมาก

หลามแน่ ป้านิดจ๋าเห็นเลขอะจริงๆนางขดอะ เออนั่น

ไปซื้อไก่ ครั้งหนึ่งหนึ่งไส้เดือน มีสิบห้าวัน

ที่ว่า
ดูให้มันนะ

ของดี อ่า อะไร

โชคดี เอาอะไรเนี่ย เอาอะไร

จริง น่ะ สีทองแบบนี้หายากนะเอาจริง พ่อดูนี่ เพราะว่า

เป็นถ้ามัน เป็น งูหลามอะลาย ทอง
นะผมจับใส่ คือว่า

ผมก็จับไฟเลยก็จับ

หนูว่างูหลาม

มันจะหายากเพราะสีแบบเนี้ยมันจะ

เหรอ แต่ของไทยจริงๆอะมันจะไม่ใช่ลายมันจะไม่มันจะไม่ใช่สีนี้มันจะเป็นคล้ายๆลายแบบ ลายน้ำตาลดำ
ลองเปิดรูป ตัวผู้ตัว
สามจะไม่ค่อยมี ผมว่า
มีก็แบบนี้แหละ หายากจริง สดมากเลยสด
อยู่อะไรเงี้ย สีสวยนะเนี่ย ถ้าไปโดนแดดสีทองอะไร

มาเลยอะ เขาก็กลัวจะ

ถ้ามาแล้วถ้ามาแล้วยอมไม่

มาอยู่ข้างนอกก่อน อย่าดื้อ งูหลามหลามมาดุงูเหลือมไม่ดุ มา
งูเหลือมไม่ดุก็น่าอย่างที่จะ ไปค่ะมันสี่ท้องแล้ว

เราจะปีนโอ่งกันดูแล้ว
ครับดูดูดูดูดูดู
เฮ้ยทำไมสีเนี้ย
งูหลามเผือก อืม เฮ้ย เฮ้ยมัน โอ้ อะ มา

ทุกคนถอย หลุด พี่มัน

ห็นไหม เอาแล้ว นะ ครับ
หลุด เอาหนูลงไปในนี้

น่ะลิ้นลิ้นเนี่ย
มันเสื้อชมพูเลย ก็

เมื่อคืนยังไม่ดิ้นขนาด
นี้เลยนะ เมื่อคืนไม่บอกเมื่อคืนตอนจับยังไม่ได้

มาโชว์ตัวหน่อย เอาละเรา

มันเป็นพันธุ์อะไร โอ้ย หลุดนะ ระวังนะ
ดูสีดิ โอ้โห สีสวย

ครับ เก่งเบา

ตาเหมือนกัน เนี่ยมันดุ

มันดุมันชกเลยอะ ดุมาก

วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะจับไม้

จับท้อง เออ ใส่โอ่งไว้ลูก เฮ้ย เอางูออกมา แดดออกพอเข้าโอ่งดับ ดาว อืม
เบาเบา ก็เลยพูดครับ

ถ้าเป็นงูเลี้ยงผมว่าน่ามันน่าจะเชื่องนะ

มันมาจากจากป่าหรือจากไหน

ตกใจเลยอะ โผล่หัวเข้าไป โอ้กระโดดเลย มัน

คือถ้าไม่มีใครไปกวนก็จะอยู่ของเขาปกติ

บาทหรือเท่าไหร่ สิบ ห้า
บาทนี่เม็ดหนึ่งยี่สิบ สองเม็ด อืม What?

โทษนะ อันนี้มัน

เราเรามายืนคุยกันเนี้ย สองหนึ่งแปดหนึ่ง

มันมันเลื้อยฝั่งฝั่งถนนอยู่เลยครับแล้วผมจอดผมก็ไม้เคลียร์

พี่เจองูตัวนี้ยังไงครับตอนที่แรก ก็ผมขับรถจากไอ้รถน้ำฝรั่งที่ว่าอยู่บ้านน้องชายนะ
พอเสร็จก็ ขับรถกลับ มันจะเป็นทางซอกแซกในในซอกป่า
ก็เลยไปเจอเขาผมคิดว่าทีแรกใครเอาถุงปุ๋ยอะไรมาวางไว้กลางถนน
ผมก็จอดรถเลย จอดดูประมาณสิบนาที ก็บอกว่าผมก็บอกว่าเออทางใครทางมัน
ต่างคนต่างไปก็แล้วกันเขาก็ไม่ไปผมก็เลยเอาไม้เคลียร์
คราวนี้นึกได้ว่าเออน้องชายนอนเฝ้าวัวอยู่ที่คอกวัวใกล้ๆเราก็โทรเลย บอกลุง เนี่ยเจองูตวงเผือก น้องชายก็ไม่เชื่อ ว่างูอะไรเผือกก็บอกไม่รู้
ลือมลุงหลาม ก็บอกให้มาดู ก็พอไปดูคราวนี้ น้องชายบอกเฮ้ยทำไงดีว่าจะจับเอาไปเลี้ยง หรือจับไอ้เพื่อไปเจออะไรเดี๋ยวเพื่อมันกัดหรือมันกินอะไรกัน

เอาเชือกไปก็เอาไม้หลักที่ว่าตอก
ล้อมวัวเนี่ย ต่อเชือก

คราวนี้น้องชายบอกว่าเออนั้นไปอยู่ด้วยกัน
พอนิ่งปุ๊บใส่ถุงก็ไม่ออก

ส่งน้ำไม่ดิ้งเลย ก็มาเฉยๆนะ

ก็จนมาปล่อยไว้ในนี้ พอปล่อยไว้ในนี้
เขาก็จะขู่บ้างแต่ก็คือไม่มีอาการอะไรมากมาย
เราเคยเจอแบบนี้ไหม ไม่เจอไม่

ตรงนี้มันเป็นพื้นที่อะไรครับเป็นที่ป่า

มันจะเป็นโคกเมื่อก่อนเขาจะเป็นป่าไปหมด
ทีนี้เขาก็บุกเบิกทำนากันมั่งอะไรมั่ง
มันก็เลยเป็นโคกโคกโคกโคกแบบ
เป็นป่าละเมาะแบบเอาไว้พัก
เวลาตัดข้าวเวลานั่งกินข้าวเวลาเกี่ยวข้าวสมัยก่อนนะครับ
คิดว่าจะมาให้โชคเราไหม ก็

ก็คงจะมันมันไอ้ของแบบนี้มันไม่เจอง่ายๆนะผมว่า
คงจะเป็นดวงเราด้วย เขาอาจจะอยากมาอยู่กับเราก็ได้
ทีนี้เราจะจะเลี้ยงหรือว่าเราจะทาประสานกับทางหน่วยงานมารับหรือเรา
ก็อยากเลี้ยงครับแต่ทีนี้เราก็ต้องไปทำให้มันถูกต้อง
ถ้าเกิดว่าทำถูกต้องถ้าเกิดเขาให้เลี้ยงก็ก็เราก็อยากเลี้ยงไว้ครับ
แต่ถ้ามันเลี้ยงไม่ได้จริงๆเราก็พร้อมที่จะคืนคืนนะสู่ป่า
หรือว่าถ้าเขามีเจ้าของใครทำหลุดหายไว้
จะมาเอาคืนก็เอาหลักฐานอะไรมายืนยัน ที่ว่าคุณเลี้ยงมาหรือว่าอะไรเงี้ย พวกใบประกอบ
มีรูปถ่ายที่ว่าคุณเคยเลี้ยงเขามา คุณก็เอากลับไปได้ครับ
เราไม่ได้ห่วงห้ามตรงนั้น
ก็ ว่าถ้าเกิดมันเราทำถูกต้องเลย
แล้วก็ข้างบนเป็นลูกกงแล้วก็มีประตูปิดเปิด

เพื่อเขาอยู่แล้วเขาให้โชคให้ลาภให้เราดีขึ้น ใช่ครับ
เผื่อเราอาจจะดีวันนี้ก็ได้ อ่า
มีชาวบ้านแถวนี้เขามาดูกันเยอะไหม ก็ไม่

เนี่ยนี่นี่ป้าเนี่ยเพิ่งรู้

ก็มาดูเพราะว่าเขา กดดูนะ

นี่ถ้าเกิดถ้ามีคนรู้ข่าวแล้วก็มาขอซื้อเนี่ยทำไง อันนี้ไม่รู้

เอาไม้เคลียร์ให้ลูก ระวังนะอย่าให้ลูก เอาไม้เคลียร์ ผมยังบอกเลยว่า โอ้มันขู่แรงมาก

ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็ไม่เคยเจอไปเจอไอ้ที่ว่าเขาเลี้ยงไหม
เขาเลี้ยงดูนะเขาไม่ได้ทำร้ายนะจ๊ะ ที่ว่าเขาขาย ตัวเท่านี้ก็มือนี่ เอาละเลื่อยแล้วเอาละเลขอะไรแล้ว

เนี่ย มันจะเป็นยอดทู่ๆอย่างนี้ ยอด ยอดมันจะไม่ มันจะไม่ มันจะไม่อ่อน